คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของรอปภสี่คนที่มาร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
รอปภสี่คนนี้เขาทำงานที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะคะ
แล้วเขาก็อยากจะลาออกยื่นเรื่องลาออกตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม
เพราะว่าทางบริษัทบอกว่าต้องยื่นเรื่องล่วงหน้าเดือนหนึ่ง
เขาก็ทำตามขั้นตอนปรากฏว่าทางบริษัทบอกว่า
งั้นก็มารับเงินส่วนที่ยังเหลืออยู่ครับเรียกไปรับเงิน

พอรอปภทั้งสี่ท่านไปรับเงินโดนเรียกเข้าห้องปิดห้องล็อกห้อง
แล้วมีชายชะกันมารุมซ้อม ไปซ้อมเขาทำไม อ้าว เออไปซ้อมทำไม
ลูกสาวของหนึ่งในรอปภที่ได้รับบาดเจ็บเขาโพสต์เรื่องนี้

แล้วเขาโพสต์ภาพบาดแผลของคุณพ่อให้ดู
นี่คือร่องรอยของการโดนซ้อมมันเกิดอะไรขึ้นคะ
เนี่ยดูสิคะ วันนี้เราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะคุณผู้ชม
วันนี้รอปภทั้งสี่ท่านนะคะที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ไปให้ปากคำเพิ่มกับตำรวจสนหัวหมาก
เราได้คุยกับหนึ่งในรอปภที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ

ทำงานเป็นรอปภที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง

เป็นลูกจ้างของบริษัทรอปภแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง
เมื่อสิ้นปีบริษัทหมดสัญญาจ้างกับทางหมู่บ้าน
เขากับเพื่อนก็เลยตัดสินใจลาออกดีกว่า
แล้วย้ายไปเป็นลูกจ้างกับบริษัทใหม่
ที่ทำสัญญาจ้างกับหมู่บ้านเดิม

รู้สึกผูกพันสนิทกับลูกบ้านที่หมู่บ้านนี้
ยื่นใบลาออกตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมนะคะ
ทำงานวันสุดท้ายคือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนของบริษัท
ที่ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย สามสิบ วัน

พวกเขาทั้งสี่คนไปที่บริษัท
เพื่อไปรับเงินที่มันยังค้างอยู่
ประมาณคนละ แปดเก้าพัน บาทนะคะ
หลังจากที่มีรอปภคนนึงเขาโทรไปนัด

แต่พอไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นอดีตตำรวจค่ะ
เขาเรียกกันว่าผู้การผู้การ

เป็นผู้จัดการฝ่ายกำลังพลของบริษัทนะคะ

หกเจ็ดคนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ

มายึดโทรศัพท์มือถือของรอปภทั้งสี่คน

มีพนักงานคนอื่นเห็นนะคะ

หลังจากรอปภสี่คนนี้โดนทำร้าย
ก็ยังไปนั่งรอรับเงินเดือนนะคะ

ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่คนที่โดนทำร้ายค่ะ

ถามถึงสาเหตุว่าทำไมต้องลาออก
ถ่ายรูปบาดแผลของแต่ละคนไปด้วย

มีพวก แบบว่าผู้ชายครับผมเข้ามา มีการเตรียมการมาครับผมอย่างดีครับผมผมก็มีการใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าใส่หมวกใส่อะไรครับผม พกถืออาวุธเข้ามาด้วยครับผมพวกกระบองพวกไม้พวกดิ้วพวกอะไรอย่างเงี้ยผม ก็มีการทำร้าย
ร่างกายแล้วก็มีการข่มขู่ครับผมอย่าเห็นอย่าให้รู้นะว่ากลับไปกลับไปทำงานที่เดิมมันอีกประมาณนี้ครับผมคือเขา
น่าจะเตรียมการมาอย่างดีครับผม เหตุเกิดเหตุเกิดที่พื้นที่บริษัทด้วยครับผม เขาจะบอกเขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้ครับผมเพราะว่าถ้าไม่ใช่คนบริษัทเขาก็ไม่สามารถเข้ามาได้อยู่แล้วครับผม นี่ปัญหาคือเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของบริษัทด้วยครับ

ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราไป
บริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่งอยู่ในซอยรามคำแหงซอยสี่นะคะ
ไปเจอเจ้าของบริษัทเลยนายมนูลยอมรับว่า
มันเกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายรอปภในบริษัทจริงนะคะ
เขายอมรับว่าเกิดขึ้นจริงแต่เขาบอกแบบนี้ค่ะ
ชายชะกันที่มารุมทำร้ายรอปภทั้งสี่ท่านเนี่ยไม่ใช่คนของบริษัท
เป็นคนภายนอกที่มีปัญหากับรอปภสี่คนนี้

คือเจ้าของบริษัทบอกว่าวันที่เกิดเหตุ
เป็นวันที่นัดอดีตพนักงานมารับเงินค่าจ้าง ครับ
คนเยอะเลยไม่มีใครสังเกตว่ามีคนนอกเข้ามาในบริษัท
จนมีเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ถามว่าในบริษัทมีกล้องวงจรปิดไหมล่ะ

เลยไม่มีหลักฐานอะไรเลยอะ
อ้วน ไปมีปัญหาอะไร
กับใครกับกับเด็กที่เข้ามารับเงินด้วยกันเนี่ย
เหมือนทำนอง วัยรุ่นอะไรทำนองนั้น

รับเงินไปรับเงินกันไป พออยู่อยู่
เหตุที่เกิดก็ไม่มีใครเห็นด้วย

ผมก็แค่ชี้แจงไปตามข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นจริง

มีพนักงานของบริษัทหลายคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
แต่ไม่ได้มีใครไปห้ามหรือว่าไปช่วยอะไร
แต่ถ้าฟังจากเจ้าของก็คือโอ้ไม่เกี่ยวหรอก
ที่ว่าแหมไม่ทำงานต่อแล้วลาออกไปอยู่บริษัทใหม่

เป็นเรื่องปัญหาภายนอกคนภาย
ส่วนตัวหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ทีนี้มีคนที่ถูกพาดพิง

เขาเรียกกันว่าผู้การเมธีแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

ร้อยตำรวจโทเมธียศจังหรีดผู้จัดการฝ่ายกำลังพลนะคะ
หายเขากล่าวหาว่าอยู่ในเวทีอยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้นะไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรกับเหตุการณ์นี้เลย
คือวันนั้นเป็นคนทำหน้าที่จ่ายเงินให้กับพนักงานอยู่อีกอาคารหนึ่ง
ผู้การเมธีบอกว่าผมอยู่อีกอาคารหนึ่ง
เขาพาไปดูเลยเขาบอกเนี่ยพาไปดูถึงในห้องเลย

ใช่เขาบอกเขาอยู่คนละอาคารกับอาคารที่มันเกิดเหตุ
แต่กลุ่มรปภที่ถูกทำร้ายบอกกับผู้การเมธีนี่แหละ

ในส่วนนี้นะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้เรียกร้องร้องเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือนั่งรอรับตังค์ผมก็มีหน้าที่จ่ายตังค์มันไม่ใช่แค่เด็กสี่คนนี้ที่มารับตังค์นะครับวันนั้น มี ครับแต่เขาไม่ได้เอ้ยผมอย่างนั้นผมอย่างนี้มันไม่ได้มีอย่างนั้น ไม่มี ตอนรับตังค์เห็นไหมครับว่าเขามีร่องรอยการถูก ทำร้ายแล้วได้มีการพูดคุยไหม
ครับผมก็เห็นเอ้ยเป็นอะไรเขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร ไม่เห็นว่าเขามีบาดแผลอะไรไหม
ก็มีรอยช้ำ

นี่นะคะร้อยตำรวจโทเมธีเขาปฏิเสธ
เขาบอกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยจริง

แต่รอปภที่ถูกทำร้ายบอกว่าผู้การเมธีนี่แหละ
ที่เรียกหัวหน้ารอปภก็คือหนึ่งในคนเจ็บอะค่ะ

บันทึกภาพบาดแผลที่ถูกทำร้าย
ทีนี้ค่ะรองผู้กำกับสนหัวหมากบอกว่า

แล้วก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่แล้วนะคะ

พยานบุคคลทั้งกล้องวงจรปิด
ยืนยันว่าจะหาตัวคนผิดมาดำเนินคดีให้ได้
ยืนยันว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ

เซิร์ฟเวอร์มันเสีย ใช่ไหม ไม่อย่างนั้นจะเห็นชัดเลยว่าเออ อืมนั่นน่ะ สิ